หลายคนคงจะจำกันได้นะครับว่าก่อนหน้านี้มีรายงานว่า
จะมีการก่อวินาศกรรมในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
มาในวันนี้ผู้ต้องหาที่ตำรวจรับมอบตัวจากฝ่ายความมั่นคง
ให้การรับสารภาพนะครับว่าเตรียมที่จะก่อเหตุวินาศกรรมจริง

จึงนำระเบิดไปทิ้งในคลองส่งน้ำหลังเคหะเมืองใหม่บางพลี
เราจะไปติดตามรายละเอียดเรื่องนี้จากรายงานครับ
นายอับดุลบาซินซื้อขจิตชาวจังหวัดนราธิวาส
นายตานมีซีโตตันหยงชาวจังหวัดยะลา
และนายมูบารีกะนาชาวจังหวัดนราธิวาส
สามผู้ต้องหาที่ถูกจับหลังเตรียมวัตถุระเบิดเพื่อก่อเหตุ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
เมื่อช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามไหมจับคดีครอบครองระเบิดอ้างยี่และซ่องโจร
หน่วยคอมมันโดกองปราบรามนำตัวมาสอบสวน
หลังรับตัวจากฝ่ายความมั่นคง
โดยมีพลตำรวจเอกศิวราลังศิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สอบสวนด้วยตัวเอง
การสอบสวนใช้เวลานานกว่าสี่ชั่วโมง
ผู้ต้องหาบางคนให้การรับสารภาพ
และบางคนยังคงให้การภาคเศษ
และให้การซัดทอดไปยังบุคคลอื่น
เขาซัดทอดใครมันแทบจะไม่มีผลนะฮะ
ก็ดูตามพยานหลักฐานที่เรามีอื่น

เขาได้บอกวัตถุประสงค์ของการวางไหมครับว่าวาง

บางท่านก็รับว่าเคยก่อเหตุในเขตสามจังหวัดมา
เมื่อปีห้าห้ากับห้าแปด
ส่วนเหตุจูงใจให้คนร้ายก่อเหตุวินาศกรรม
พลตำรวจเอกศีวราระบุว่ายังอยู่ระหว่างการสอบสวน

ไม่มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มแบ่งแยกดินแดน

จะมีภูมิลำเนาในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ตาม
ถ้าความเห็นส่วนตัวผมนะฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับการแบ่งแยกดินแดนนะฮะ ถ้าเอาถ้าออกมานอกเขตสี่ห้าจังหวัดสตูลมาเนี่ยนะฮะไม่ไม่ใช่
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มข้น
ของตำรวจกว่าหนึ่งร้อยนายผู้ต้องหาทั้งสามคน
ได้ถูกคุมตัวไปชี้จุดที่เตรียมก่อเหตุและจุดที่พัก
ย่านเคหะบางพลีเมืองใหม่จังหวัดสมุทรปราการ
จุดแรกเป็นบริเวณคลองส่งน้ำหลังตลาดสด
ซึ่งนายอับดุลบาซินและนายมูบารีนำของกลางไปโยนทิ้ง
ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องระดมกำลังเพื่องมหาวัตถุประกอบระเบิด
คนร้ายระบุว่าเป็นเหล็กเส้นตัดเป็นท่อนยาวประมาณสามนิ้ว
ห่อด้วยหนังสือพิมพ์และถุงพลาสติก
จุดที่สองบริเวณสะพานทางเชื่อมระหว่างเคหะบางพลี

ซึ่งเป็นจุดที่คนร้ายเตรียมก่อเหตุวินาศกรรม
จุดที่สามเป็นห้องพักเลขที่สี่ทับสองสอง
ภายในชุมชนเคหะบางพลีเมืองใหม่

ที่นายอับดุลบาซินและนายมาบารี
ได้นำส่วนประกอบของระเบิดมาเก็บไว้
ก่อนจะนำไปโยนทิ้งในคลองส่งน้ำ
ผลตำรวจเอกศีวรามั่นใจในพยานหลักฐาน
ของพนักงานสอบสวนว่าจะเอาผิดผู้ต้องหาทั้งหมดได้

รับว่ามีความสอดคล้องกับการข่าว
ที่ฝ่ายความมั่นคงเฝ้าระวังการก่อเหตุ

จึงเตรียมขยายผลสืบสวนจับกลุ่มผู้ร่วมข
บวนการที่ทางการข่าวระบุว่า
ยังมีความเคลื่อนไหวในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้
จึงเตรียมออกหมายจับผู้ต้องหาเพิ่มเติมต่อไป
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน